มีคุณแม่ชาวกระบีคนหนึ่งออกมาร้องขอความเป็นธรร
ลูกสาวถูกอดีตคนรักเอาพวกไปทุบตีแล้วก็จุดไฟเผา
กลายเป็นคนพิการนอนติดเตียงมาสิบเจ็ดปี
คนร้ายหนีไปตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มได้
เธอก็บอกว่าต้องการร้องขอความเป็นธรรมและให้จับคนร้ายให้ได้ทีเถิดนะครับ
ทางด้านของนางกริยะศรียาภัยอายุหกสิบสามปี
ก็เป็นชาวตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ร้องขอความเป็นธรรม
ลูกสาวเขาเนี่ยนางสาววันนาศรียาภัยอายุสามสิบเจ็ดแล้วตอนนี้
ตอนเกิดเหตุอายุยี่สิบนะฮะถูกคนร้ายทำร้ายร่างกาย
ทุบตีแล้วก็จุดไฟเผาจนบาดเจ็บสาหัสกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คุณผู้ชมดูสภาพสิ ก็กลายเป็นคนพิการไปแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเจ็ดปีก่อนแต่มาจนถึงวันนี้ไม่มีความคืบหน้าเลยครับ
นางกอริยะบอกว่า สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ลูกสาวตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปี
เรียนปวสโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช นะฮะ
จังหวะนั้นมีคนร้ายบุกเข้าไปในห้องพักแล้วก็ใช้ของแข็งทุบตีตามร่างกายใบหน้าแล้วก็จุดไฟเผา
จนผ่านไปสามวันไม่มีคนไปเห็นเพื่อนสงสัยเอ๊ะหายไปไหนก็เลยไปดู
ไปเจอลูกสาวหมดสติอยู่ในห้องพักครับคุณผู้ชม
โดนทุบตีและจุดไฟเผาอยู่ในห้องสามวันนะครับ
สุดท้ายแจ้งตำรวจเข้าไปช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ต่อมาตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชจับกลุ่มนายคำรณสมยาพิทักษ์อดีตคนรักเก่า
พร้อมกับเพื่อนเขาหนึ่งคนหลังจากมีหลักฐานมัดตัวว่าสองคนนี้เป็นคนก่อเหตุ
แต่นายคำรณให้การปฏิเสธแล้วก็ได้ประกันตัวไปสุดท้ายหลบหนีในชั้นศาลครับ
ปีจนถึงตอนนี้ยังตามจับกลุ่มไม่ได้
ผู้ต้องหาทั้งสองคนยังคงลอยนวล
แล้วคดีความมันจะหมดอายุอีกสามปีข้างหน้าก็คือยี่สิบปีนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยออกมาร้องผ่านสื่อมวลชน
ทุกวันนี้เขาอยู่อย่างทุกข์ใจดูเห็นลูกสาวดูสภาพเขา
จากคนที่มีอนาคตไกลเรียนปวสเดี๋ยวจบมาก็ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว

ลูกสาวกลายเป็นคนพิการติดเตียงแบบนี้
ขยับขยื่นตัวก็ไม่ได้พูดจาก็ไม่ได้
ผิดหวังมากเลยเพราะว่าตอนนี้คนทำผิดยังลอยนวลจึงวอน
ตำรวจเร่งสางคดีแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดทีเถอะครับ